ถึงจักรยานด้วยครับ เริ่มต้นที่ยกน้ำหนักนะครับ
วันที่สามของการแข่งขันเจียงไฮเกมส์
ชัยกันเก้าเหรียญทองครับไฮไลท์ในประเภทหญิงรุ่นหนักไม่เกินห้าสิบสามกิโลกรัมหญิง
รอบชิงเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่าง
เงินครั้งที่แล้วโดยท่าสแนทเนี่ยเหรียญทองตกเป็นของเปรมสิริที่ยกได้
แปดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับเฉือนชนะไป สอง กิโลกรัม
แต่ว่าในท่ากรีนแอนเจอร์ครับเหรียญทองเป็นของพัชราลักษณ์ที่ยกได้ เก้าสิบเก้า กิโลกรัม
ขณะที่เปรมสิริเนี่ยยกได้เก้าสิบหกกิโลกรัมครับทำให้น้ำหนักรวมเหรียญทองตกเป็นของพัชรลักษณ์
พลบุญครับจากชนบุรีก็ล้างตาเอาชนะไปได้
ด้วยน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คว้าเหรียญทองไปครอง
ส่วนจักรยานครับวันนี้ชิงกันสองเหรียญทองเริ่มที่ประเภททรามไทอัลร้อยกิโลเมตรครับ
ทีมชายนะครับในรอบชิงใช้เส้นทางถนนบายพาสันทราย
ต่อมาถึงดอยหางสวนตุงแล้วก็พระตำหนักดอยตุงครับ
การแข่งขันแต่ละรอบทีมนักปั่นของเชียงรายเจ้าภาพที่นำโดยเฉลิมชัยบางสิริ
ดีกรีทีมชาติไทยกับกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าที่สงขาเกมส์นะครับ
ที่มีทางพีรพงศ์ลาดเงินนักปั่นดีกีทีมชาติเหมือนกันก็ขับเคี่ยวสูสีครับ
ก่อนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพเชียงรายปั่นเข้าเส้นชัยทำเวลาดีสุดครับ
สองชั่วโมงเจ็ดนาทีสามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่งวินาทีคว้าเหรียญทอง
เหรียญเงินเป็นกรุงเทพแล้วก็เหรียญทองแดงเนี่ยเป็นจังหวัดสกลนครครับ